ก็ต้องเรียกว่าจัดอันดับว่าเป็นเพื่อนรักยืนหนึ่งจริงนะคะ
สำหรับคุณหนิงและคุณเป้ยนะคะอย่างที่ทราบกันมา
ช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดกรณีคุณป๊อปแอบไปนอกใจ
แล้วคุณหนิงวณิตาออกมาตีโพยตีพายเหมือนแบบออกออกลงแทนเพื่อนนะคะ
แล้วก็พูดตรงล่าสุดนะคะก็คุณป๊อกคุณเป้ยคืนดีกัน
ก็มีกระแสนะคะวิพากษ์วิจารณ์ว่าหนิงปณิตาจะกลายเป็นสุนัขหรือเปล่า

แล้วก็คุณเป้ยก็ได้โพสต์นะคะปกป้องคุณหนิงว่าไอ้หมาไม่หมาอะไรไม่เกี่ยวหรอก

ล่าสุดไปเจอคุณหนิงค่ะก็ตอบเรื่องนี้นางบอกว่าตอนแรกนางก็ตกใจนะ

เพราะว่านางก็บอกว่าสุนัขก็น่ารักนะคะ

เขาก็คงรู้สึกแย่ที่เหมือนเราโดนเราโดนว่าอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราก็จะบอกเขาว่าวันนี้เราอย่าไปแคร์อะไร
คนที่มันเป็นคนวงนอกที่เขาไม่ได้รู้จักอะไรกับเรามากนะ
เอาคนใกล้ตัวเรากรยานมิตรเราเข้าใจเราก็โอเคแล้ว

แรงสิคุณแต่ถ้ามองในแง่ดีก็น่ารักดีนะเราก็เลี้ยงหมา

แต่อีกแป๊บนึงบางทีเราก็รู้สึกว่าเอาแล้วถ้าสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนทัศนคติตัวเรา
มองว่าเราก็ล้างหมาเลี้ยงหมานิงเองเป็นคนรักสุนัขเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว
เขาอาจจะเอ็นดูเราเหมือนหมาก็ได้หรือเปล่า ไม่รู้อะ
คืออยู่ที่แบบคิดอะก็พยายามคิดบวกไว้เยอะอะ
พอเวลาคิดบวกเยอะแล้วหนิงว่ามันก็เออร่างกายมันก็มันก็โอเค
เป็นข้อคิดอาจจะเป็นจากการที่นางไปบวชชีมาแล้วนะคะ
ก็ปรับมุมมองใหม่แนวพุทธเนาะนะคะ
อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้นางก็เป็นผู้จัดละคร
แล้วก็ให้ลูกไปเล่นละครน้องนิรินปรากฏว่าคุณผู้ชม
ฉากแรกคือน่ากลัวมากคือพี่แคทริยาอังลิสเขย่าลูกอะ
ร้องไห้ก็เลยแบบพูดตรงดิฉันรู้จักคุณหญิงแบบ
เธอเธอเลี้ยงลูกธนุถนอมมากแล้วทำไมปล่อยให้ลูกเล่นหนักขนาดนี้
แล้วคุณพ่อคุณจินไม่ด่าเหรอนะคะไปฟังคุณหนิงปณิตาเลยค่ะ
ซึ่งจริงบทบาทของตัวละครตัวนี้เนี่ย
นิงลดลงไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะพอรู้ว่าเป็นลูกตัวเองเนี่ย
คือนิงตัดบทออกเลยนะความตุ้มต่อมในใจเราว่า
นิรินลูก ถ้าลูกเล่นไม่ผ่านหมายถึงว่าตอนหนึ่งถึงตอนสิบเอ็ด สิบสองเนี่ย

สงสารน้อง
แต่เขาเล่นได้เขาเล่นได้เทคเดียวแล้วก็ผ่าน

ใช่แล้วนิรินยิ่งโตยิ่งน่ารักคุณผู้ชม
เดี๋ยวติดตามดูสกรูปมีสกรูปน่ารัก